คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูคลิปนาทีชีวิต
ซึ่งชาวเน็ตเขาแชร์กันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
เป็นกรณีที่ผู้หญิงคนหนึ่งเธอไปประสบเหตุ
คือถูกคลื่นซัดกลางทะเลที่จังหวัดกระบี่
คลื่นเนี่ยสูงกว่าสี่เมตรแบบนี้เนี่ยนะคะ
ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็นำมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กด้วยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดที่กระบี่
คลื่นก็สูงประมาณสี่เมตร
กลางทะเล ถูกถ่ายเอาไว้โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่ง
มีข้อความเล่าถึงนาทีชีวิต
บอกว่าขณะอยู่บนเรือกับลูกเรือกว่า สี่สิบ คน
แล้วก็เด็กเล็กด้วยนะอีกสี่คน
ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้ถูกโพสต์แล้วก็ถูกแชร์ออกไป
แน่นอนนะคะว่าคนส่วนใหญ่ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น
และอวยพรขอให้ทุกคนที่อยู่บนเรือปลอดภัย
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายนี้เล่าต่อบอกว่า
เธอถือเป็นประสบการณ์ที่เกือบเอาชีวิตกลับมาไม่ได้
ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณกัปตันบังคับเรืออย่างดี
ให้เรามีโอกาสรอดชีวิตมา
วันเกิดเหตุไปที่เกาะพีพีอากาศไม่ดีตั้งแต่เช้า
ทั้งลมทั้งฝนทั้งคลื่น
ไปได้ครึ่งทางเกือบถึงแหลมตรง
กัปตันบอกว่าไปไม่ได้แล้วต้องกลับ
แต่ระหว่างนั้นเธอแล้วก็ลูกเรือสักประมาณ สี่สิบ คน

ท่ามกลางคลื่นที่ก็ถือว่าสูงเนี่ยนะคะ

แต่ที่หนักไปกว่านั้นคือในเรือเนี่ย
มีหนูน้อยเด็กเล็กอยู่ด้วยสี่คน
ตอนนั้นเธอนึกในใจว่าไม่รอดแล้วแน่
เพราะว่าเรือเดินต่อไปไม่ไหวแล้ว
จังหวะนั้นเองเธอภาวนาคิดถึงแต่หน้าพ่อ
หน้าแม่ลอยมาในใจก็คิดว่า

พาชีวิตตัวเองมาเสี่ยงแบบนี้
ทั้งที่พ่อแม่ก็เลี้ยงดูแล้วก็ให้กำเนิดมาอย่างดี
จากนั้นก็ได้แต่ภาวนาถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ
ที่เคารพนับถือทุกคนทุกแห่งแล้วค่ะ
นึกถึงบารมีของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ขอท่านจงปกปักรักษาลูกเรือทุกคน
และจงช่วยโดนบันดาลนำพาลูกเรือ
ไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัยด้วยเถิด
เวลานั้นเองเธอคนที่ถ่ายคลิปเนี่ย
ก็ต้องอุ้มเด็กเล็กด้วยหนึ่งคน
อุ้มไว้ในอ้อมกอดนะเพราะว่าแม่ของเด็กคนนี้เนี่ย
คือเมาเรือค่ะอ้วก
เจ้าหน้าที่ต้องมาปฐมพยาบาลเบื้องต้น
น้องคนนั้นเด็กคนนั้นก็กอดเราไว้แน่น
ก็คือคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะคะพร้อมกับน้ำตาที่ค่อยไหลออกมา

ผ่านไปเวลากว่าสามชั่วโมงที่เราต้องทนอยู่
ท่ามกลางเหตุการณ์แบบนั้นแต่สุดท้ายกัปตัน
ก็สามารถนำพาทุกคนมาถึงเกาะยาวโดยปลอดภัย
พอมาถึงเกาะยาวค่ะคุณผู้ชมคะเจอพี่ที่เคารพรัก
เธอก็บอกว่าเธอวิ่งเข้าไปกอดร้องไห้ด้วยความอึดอัด
ที่ต้องอยู่ณจุดนั้นอยู่ถ้ำกลางพายุ
พร้อมขอให้ใช้สติแล้วก็อยากบอกว่า
อยากให้เรื่องราวเหล่านี้ที่นำมาโพสต์คลิปเนี่ยนะคะ
เป็นอุทาหรณ์และขอบคุณกัปตันอีกครั้งที่นำพาลูกเรือ
รวมทั้งเธอกลับมาสู่ฝั่งได้อย่างปลอดภัยค่ะ